ไม่ใช่ว่าจะกระด้างอะไรนี่
หน่อยมา
ไหนไม่รู้ อ้าวหมดเยี่ยว

จะนำนำขึ้น ถ้าเดินขึ้นคือนำขึ้นเดินเดินขึ้นดอยไปได้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นขนมน้องหมานะครับ
จะเป็นขนมน้องหมาเป็นซองหรือไม่ก็พวกขนมปังชิ้นเล็กๆได้หมดเลย เป็นเอลเซ่เอ่อที่เขาชอบที่สุดเป็นอะไรเอลเซ่ หรือว่าเป็น ขนมเอลเซ่ยูโร
เขาจะชอบ ก็ชอบแล้วมีพวกขนมหมาเป็นแพ็คเล็ก ๆ เป็นหมาของที่วัดเลี้ยงไว้นะครับ
แล้วเขาก็ เขาก็ชอบไปหานักท่องเที่ยวแล้วเขาก็ ชอบพาเดินเที่ยวนักเที่ยวก็จะซื้อขนมซื้ออะไรฝากเขา

เขาจะนอนเล่นแถว บริเวณที่ที่รับแขกแล้วก็ร้านร้านกาแฟตรงนี้ประจำอยู่แล้ว